ประชาชนคนไทยทั่วประเทศในทุกพื้นที่นะคะ ต่างได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี
แล้วก็แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เราได้เห็นกิจกรรมดีๆ จิตอาสาในทุกๆพื้นที่เลยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดกันหน่อยค่ะที่จังหวัดอุทัยธานีชุมชนชาวแพนะคะ
ได้ร่วมกันพายเรือนับร้อยลำเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ประดิษฐานบริเวณหัวเรือ แล่นนำขบวนเรือพายและเรือหางยาวกว่าร้อยลำของชุมชนชาวแพ
ที่ต่างนำพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ภายในบ้านของตัวเอง
ออกมาประดิษฐานที่หัวเรือและพร้อมใจกันพายเรือร่วมขบวน
ล่องไปกลางแม่น้ำสแกกรังนะคะ ระยะทาง สาม กิโลเมตร
ตั้งแต่บริเวณวัดอุโปสถารามไปจนถึงลานสุพรรณิกา
หน้าสารกลางจังหวัดอุทัยธานีเพื่อแสดงถึงความอาลัยถวาย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ชาวเขาเผ่าปาเกยอ
ชาวมงค์ชาวพื้นราบแล้วก็นักท่องเที่ยว
ร่วมพิธีแสดงความอาลัยที่สำนักพุทธอุทยานแม่กลางหลวง
บ้านแม่กลางหลวงตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทอง
พร้อมด้วยทหารตำรวจเจ้าหน้าที่อุทยานดอยอินทนนท์

ทำพิธีถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
และอยู่ร่วมกับพื้นป่าได้

ต้นน้ำดูแลรักษาป่าดอยอินทนนท์ให้มีความสมบูรณ์
จากนั้นทุกคนก็ได้ร่วมกันร้องเพลงของพ่อ
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ
ด้านนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
นำข้าราชการและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัด
ร่วมกันประกอบพิธีมิสซาพิธีกรรมทางศาสนาคริสต์
แห่งนิกายคาทอลิกเพื่อแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่โบสถ์พระแม่มหาชัยโรงเรียนอนุบาลพระกุมารร้อยเอ็ด
ตำบลเหนือเมืองอำเภอเมือง
โดยมีบาทหลวงชวริตสาสายอธิการโบสถ์นำสวด
พร้อมกล่าวคำแสดงความอาลัย
และสวดมนต์ขอพรจากพระเจ้าประธานพรแก่ปวงชนชาวไทย
ให้อยู่อย่างปกติสุขค่ะ

กลุ่มคนรักรถบิ๊กไบท์กว่า สองร้อย คัน
จากจังหวัดชนบุรีและกรุงเทพมหานคร
ร่วมกันขี่รถบิ๊กไบท์ด้วยระยะทาง หกร้อย กิโลเมตร
นำผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา
มอบให้กับโรงเรียนบ้านโดนอองตำบลนาดีอำเภอเมือง
พร้อมยังนำอุปกรณ์การเรียนเสื้อผ้ารองเท้า
และสิ่งของอื่นบริจาคให้กับเด็กนักเรียน
เพื่อเป็นการช่วยเหลือและพัฒนาโรงเรียน
และแสดงออกถึงการทำความดีถวายพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และที่จังหวัดยะลานะคะ รถโดยสารตุ๊กๆ
รวมตัวกันทำความดีเพื่อพ่อ
เปิดให้บริการรับส่งประชาชนฟรี สาม วันค่ะ
ฟรีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ

แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมทั้งร่วมกันติดป้ายข้างรถ
เขียนข้อความแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย
นายสุจิต รัตนากรพิพัฒน์
รองประธานคณะกรรมการสมาชิกสหกรณ์เดินรถยะลาจำกัด
บอกว่าจะเปิดบริการรถตุ๊กตุ๊กฟรีวันละ หกถึงเจ็ด คัน
คันที่ให้บริการจะมีการติดป้ายผ้าสีขาว
เพื่อแจ้งให้ประชาชนที่ใช้บริการ
สามารถสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน